สละโสดเรียบร้อยแล้วกับคุณนาน่านั่นเอง
แฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาสองปีค่ะ
นี่ตะโกนตะโกนเสียงดังเลยนะ

เป็นงานวิวาสุดหวานของนัทเทพเขานะคะ

เจ้าบ่าวพร้อมด้วยญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนในวงการนะคะ
ว่าจะเป็นช้อนจินดาโชธกล้องกรุณนะคะ
มีการยกขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวตามประเพณีค่ะ

พร้อมกับบอกความรู้สึกกับพี่สื่อมวลชนด้วย
ก็เดี๋ยวรอติดตามภาพหวานกันได้ในบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นนี้นะคะ
คู่นี้เขาก็มีการไปคุกเข่าขอแต่งงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ